กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เสรีรวมไทยครับ
ก็ในวันนี้ผมจะกราบเรียนท่านประธานว่า จะมาอภิปรายในเรื่องการเสนอปัญหา
เสนอ ปัญหาและข้อเสนอแนะนะครับ มาให้แก่รัฐบาลเพื่อนำไปแก้ไขในการปฏิบัตินะฮะ
ครับสำหรับหัวข้อในการที่จะอภิปรายในวันนี้นะฮะก็คือความล้มเหลวของการปฏิรูปประเทศ
ด้านการเมืองของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ไม่ไม่ขึ้นเลย
เสนอต่อท่านประธานไปแล้วนะครับ
สำหรับในหัวข้อนี้ก็เกี่ยวกับประเด็นการปฏิรูปการเมือง
ที่กำหนดไว้ในรัฐมนูลและยุทธศาสตร์ชาติ
แต่ไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดนะฮะ
รัฐบาลขาดความจริงใจ ที่จะไปรูปการเมือง
การเลือกตั้งย้อนยุคไปสู่ระบบอุปถัมภ์และการใช้เงินเป็นหลักนะครับ
สำหรับแผนการปฏิรูปด้านการเมือง
การเลือกตั้งที่สุจริตและเที่ยงธรรมเพื่อปฏิรูปประเทศนะครับ
ก็กลับเรียนท่านประธานว่า ในการเลือกตั้งเนี่ย
ผมเชื่อว่ารัฐบาลคงต้องการ หรือมีเป้าหมายเพื่อจะให้ได้
คนดีเป็นผู้แทนนะครับ ให้มาดูแลความสุขทุกข์ของพี่น้องประชาชน นะฮะ
การเลือกตั้ง กระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ควบคุมกำกับดูแลอยู่นะฮะ
ต่อมาเมื่อ การเลือกตั้ง นะกระจายอำนาจไปยังท้องถิ่น
มีการเลือกตั้งทุกระดับอะไรต่างขึ้นมา
ก็มีการจัดตั้ง สำนักงานกกตนะครับ
มีกรกตจังหวัดมีผู้ตรวจการมีนู่นมีนี่นะฮะ
มีเงินเดือนนะมีงบประมาณมากมายนะครับ
แต่ปรากฏว่าเมื่อมีกกตมาทำหน้าที่ รับผิดชอบเรื่องการเลือกตั้ง อย่างเดียวแล้วนะฮะ
แต่ก็รู้ว่าการเลือกตั้งก็ยังมีสส ที่นี้อ่านคำพิพากษามาเข้าร่วมประชุมในสภานี้นะครับ
ประชุมเสร็จก็หนีหายไปจนทุกวันนี้นะครับ
ท่านประยุทธ์ในฐานะนายกตรีควบคุมดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ยังไม่สามารถจับกลุ่มนะสอสอคนนี้นะฮะ
ซึ่งต้องคำพิพากษาของศาลแล้วมาดำเนินคดีได้แต่อย่างใดนะครับ
นอกจากนั้นยังมีนักโทษที่มาสร้างความปั่นป่วนในสภา
มีผู้ที่ทุจริตโครงการ นะเข้าสภามาหลายคนนะฮะ
จนกระทั่งอัยการ มีสั่งฟ้องนะครับ จึงถูกศาลฎีกาสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
นอกจากนั้นก็ยังมีสสที่บุกลุกป่าไปเลี้ยงไก่นะครับ
มีสสที่โกงเงินสหกรณ์ นะครับก่อนที่จะมาสมัครถึงสี่ร้อยล้านกว่าบาทนะครับ
ผมในฐานะประธานการวิการปปชนะครับของสภาผู้แทนราษฎร
ต้องเรียกพนักงานสอบสวนเรียกอัยการมาซักถามข้อเท็จจริงอะไรต่างๆนะครับ
ก็เพื่อต้องการให้ทั้งตำรวจอัยการทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมานะครับ
ก็ในที่สุด อายการก็สั่งฟ้องนะฮะเท่าที่ติดตามต่อไปเมื่อสั่งฟ้องแล้วนะฮะ
เจ้าตัวก็รับสารภาพยอมชดใช้นะครับ แต่ที่ยังไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่
ก็เพราะว่าเป็นการกระทำผิดก่อนที่จะเป็นสสนะครับ แล้วปรากฏว่าสสคนนี้
พร้อมทั้งครอบครัวนะครับ ก็ยังโยกย้ายไปอยู่พรรคนู้นพรรคนี้
แล้วพักที่รับก็ไม่ดูประวัติของสอสอคนนี้ว่าเป็นยังไงครับ
ก็รับมีเงินสักอย่างนะครับนี่แหละครับ การเป็นรูปประเทศด้าน
การเลือกตั้งอะไรถึงยังไม่สำเร็จนะครับ ทำให้ไม่ได้คนดีเข้าสภานะครับ
สำหรับ การ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะฮะเป็นเรื่องของการเท้าความ
ขออนุญาตเท้าความต่อท่านประธานหน่อยนะครับ ก่อนที่จะมีเลือกตั้งซ่อม

ที่ผมจะกล่าวถึงนี่สามแห่งด้วยกันนะฮะคุณประยุทธ์เข้า
ไม่มีอำนาจด้วยการโกงการยืบอำนาจนะปล้นเข้ามา
ออกรัฐธรรมนูญเพื่อตัวเองนะครับตั้งองค์กรอิสระโดยเฉพาะ
ส่งทหารไปรบกวนผู้สมัครพรรคอื่น

ยังถูกทหารมารบกวนติดตามที่จังหวัดปราจินบุรี
และเมื่อเรื่องถึง กองบัญชาการกองทัพบก

จะเรียกมาว่ากล่าวตักเตือนหรือลงโทษ
กลับไปยกย่องสนับสนุนส่งเสริมทหารเลวพวกนี้กันอีกนะฮะ

พอเลือกตั้งเสร็จ มีการนับคะแนนใช่ไหมครับ
นะไอ้บัตรสมัครของพรรคผู้สมัครพรรคเสรีรวมไทยเนี่ย
ยกชูขึ้นมายกขึ้นมานะเสียเยอะแยะไปหมดครับ
มีกระทั่งเมื่อมีการ เลือกนับคะแนนใหม่
ก็ชัดเจนว่าพักเราเสียหายไปเยอะแยะนะครับ
แล้วทั้งประเทศมันจะเสียหายไปแค่ไหนนะฮะ
พรรคเสรีรวมไทยได้คะแนนทั้งประเทศ
หลังจากการเลือกตั้งหลังจากที่โกงมาแล้วนะฮะ
ได้แปดแสนคะแนนเศษ คำนวณได้ สิบเอ็ดจุดหกสามห้า นะครับ

แต่ที่ผมจะได้สอสอสิบเอ็ดคนเอาเศษไปเลยไม่ว่ากันนะฮะ
แต่ก็ได้มาแค่สิบคนเท่านั้นเองนะครับนะ
แต่หลังการเลือกตั้งเมื่อเราเข้าสภาแล้วนะครับ
ก็มีการเลือกตั้งซ่อม แปดแห่งด้วยกัน
คือที่ขอนแก่นกำแพงเพชรลำปางสมุทรปราการนครศรีธรรมราช
ชุมพรสงขาและเมื่อเร็วนี้ก็คือหลักสี่นะครับ
เพราะฉะนั้นผมจะขออนุญาต กล่าวถึงจังหวัดที่
พรรคเสรีรวมไทยนะส่งผู้สมัครเพียงสามจังหวัดเท่านั้นนะครับ
ที่จังหวัดลำปางจังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดนครศรีธรรมราช
จังหวัดอื่นนอกนั้นก็จะไม่ขอกล่าวถึงนะครับ
การเลือกตั้งซ่อมที่ลำปางนะครับ
พลังประชารัฐ จับได้หมายเลขหนึ่ง

ครับท่านประธานหาเสียงทุกวันทุกแห่ง
มีชาวบ้านเข้ามาร้องเรียนจำนวนมากว่าหมายเลขหนึ่งเนี่ย
ซื้อเสียงกันทั้งนั้นไปที่ไหนก็ซื้อเสียงไปที่ไหนก็ซื้อเสียงเบอร์หนึ่งนี่
นะฮะตอนผมเป็นตำรวจนะนะครับอย่างเนี้ยไม่รอดผมหรอกนะฮะ
ผมสามารถสืบสวนติดตามจับกลุ่มดำเนินคดีได้นะครับ
แต่ตอนนี้ผมไม่ได้เป็นตำรวจแล้วเป็นผู้สมัครคนหนึ่งนะฮะ
ก็ไม่มีอำนาจไปจับกลุ่มเห็นเขาทุจริตกันก็ไม่มีอำนาจนะครับ
ต้องไปแจ้งผู้มีอำนาจนะครับมาดำเนินการอีก
กว่าจะไปแจ้งมันก็หนีหายไปหมดแล้วนะครับ
ฉะนั้นผมก็ได้เตรียมเพียงว่า เราก็ต้องหาเสียง ตามแผนเข้าไปนะครับ
ไม่มีเวลาที่จะไปตรวจสอบเขาหรอก ได้แต่แนะนำชาวบ้านนะครับ
ให้ช่วยกันใช้กล้องโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะ
ถ่ายภาพบันทึกเสียงเอาไว้นะครับถ้าทำได้กกตเขาจะมีรางวัลให้นะครับ
ก็ท่านประธานครับ ก็ปรากฏว่า ได้ผลนะครับที่ตำบลล้อมแรดอำเภอเถิน
นะถ้าลองฟังคลิปดูนะครับ

ถ้าดูจากคลิปนะฮะนี่ผมไม่ได้ยินเสียงดูจากคลิปนะฮะ
จะเห็นภาพ นะหญิงคนหนึ่งนะฮะ ชื่อนางเกียงมาขออนุญาตเอ่ยชื่อเลย
ปรากฏเป็นข่าวทั่วไปแล้วนะฮะเดินเข้ามานะมาพบ แหล่งข่าวนะครับ
นะ ยื่นเงินให้สามร้อยบาทสองคนนะครับทั้งแม่เขาสองคนก็เป็นหกร้อยบาท
นะครับแล้วบอกให้เลือกเบอร์หนึ่งด้วยเนี่ยเดินออกไปก็ยังยกมือขึ้นเบอร์หนึ่งนะครับ
ครับชัดเจนไหมครับจ่ายให้ผู้สมัครคนละสามร้อยนะฮะ
แต่ความจริงครับท่านประธาน มันไม่ใช่คนละสามร้อยนะ
ความจริงเนี่ยการซื้อเสียงมันห้าร้อยบาทนะครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านที่รับเงินมาแล้วนะฮะก็ รับเงินห้าร้อยนี่ก็ชักไปหนึ่งร้อย
นะครับผู้ที่จะนำเงินไปแจกกับผู้มีสิทธิ์ก็ชักไปอีกหนึ่งร้อย
ก็เหลือห้าร้อยบาทเหลือสามร้อยบาทนะครับ ผมเองเดินหาเสียงทุกวันนะครับ
ที่ลำปางเนี่ยห้าอำเภอไม่เคยเห็นผู้สมัคร พรรคพลังประชารัฐเบอร์หนึ่ง
แต่อย่างใดเลยครับ ครับ คือนอกจากนั้น ที่เราจับกุมได้นอกจาก
เราก็ยังได้รับหนังสือร้องเรียนอีกจำนวนมากมาย
โดยเฉพาะที่อำเภอเสริมงามนะครับ อ่า ปรากฏว่าทั้งในอำเภอปลัดอำเภอ
เป็นหัวคะแนนให้เบอร์หนึ่งทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องเกรงกลัวใครทั้งนั้น
แจกเงินด้วยตนเองเลยนะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยอสม.
มันเป็นกันไปหมดนะครับ นะมาจดรายชื่อ นะ
จดเลขบัตรนะแล้วก็แจกเงินกันนี่เจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งนั้นนะครับ
เป็นค่ายเครื่องไม้เครื่องมือในการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับ
ถ้าเป็นพักฝ่ายค้านเราทำไม่ได้หรอกท่านนะครับ
ก็ต้องเป็นพักที่มีอำนาจเท่านั้นเองนะครับ นอกจากนั้น
ถ้าเผื่อเห็นชาวบ้านขัดขืนไม่ร่วมมือร่วมใจอะไรก็มีการข่มขู่นะครับ
พูดจาข่มขู่ไม่เชื่อฟังก็ไปตรวจค้นเลยนะครับทั้งที่ไม่มีหมายนะครับ
ไม่มีหมายแล้วผมซักถามมาแล้ว ไม่มีหมายแล้วไปตรวจค้นเขา
ชาวบ้านก็ไม่รู้จะทำไงฮะ ถูกจับกุมตรวจฉี่มั่ง
เมื่อผมเห็นว่าการซื้อสิทธิ์ขายเสียงในลำปางนะครับ มันมากขึ้น นะฮะ
ผมก็ไปติดต่อขอพบผู้ว่าหมูป่านะครับ
ซึ่งเป็นผู้ว่าลำปางในขณะนั้น วัตถุประสงค์
เพื่อให้ต้องการผู้ว่ารายการจังหวัดเนี่ยย้ายในอำเภอประหลัดอำเภอเนี่ย
ออกนอกพื้นที่ชั่วคราวนะครับ
เพื่อการเลือกตั้งมันสุริตและเที่ยงธรรมนะครับ
ปรากฏว่าหมูผู้ว่าหมูป่าเป็นไงท่าน

รองผู้ว่าก็อ้างผมไม่มีหน้าที่ครับท่าน
นะหน้าที่อยู่ที่ผู้ว่าอำนาจอยู่ที่ผู้ว่า

จนกระทั่งเลือกตั้งเสร็จนะครับท่าน

นอกจากจะซื้อสิทธิ์ขายเสียง
กรณีที่ผมกล่าวแล้วนะครับ
ในขณะนั้นนะครับก็ลงตัวไป
ฝังตัวในพื้นที่นะครับ
เรียกประชุมหน่วยนู้นหน่วยนี้ไอ้นู่นนี่สัญญาว่าจะให้
ลงอบสมุนไพรฝายประตูกั้นน้ำอะไรต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนทั้งหมดนะ
นี่มันเป็นเรื่องสัญญาที่จะให้
เพื่อให้เลือกผู้สมัครเบอร์หนึ่งทั้งนั้น
นะครับนะแล้วใกล้วันเลือกตั้งอีกสองวันนะครับอีกสองวัน
ท่านรองนายกประวิทย์นะครับก็ลงพื้นที่
อ้างว่ามาตรวจพื้นที่ภัยแรงนะครับ
ทั้งที่จังหวัดลำปางไม่ได้อยู่ในบัญชีรายชื่อเป็นจังหวัดภัยแรง

ลงไปทำไม นะครับ

ก็ไม่อยากจะพูดตรงนี้นะครับ

นะครับนอกจากจะเป็น หนังสือต่างๆที่ ร้องเรียนแล้ว
ในแผ่นสุดท้ายเนี่ยท่านเห็นไหมในแผ่นสุดท้าย
จะเป็นการจดรายชื่อ นะพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านนั้น
ชื่ออะไร เลขบัตรประจำตัวเท่าไหร่
นะครับ นะแล้วอะไรอีกอะผมก็จำไม่ได้นะฮะ
เพื่อที่จะไปลงคะแนนแทนเขา
เพราะอะไรเพราะในหมู่บ้านมันรู้นี่ครับ
ว่าเด็กคนไหนเนี่ยอยู่ไม่อยู่นะครับ
รายชื่อพวกนี้ผมโทรศัพท์ไปติดต่อแล้ว
ปรากฏเขาไม่ได้อยู่นะไม่ได้อยู่ที่ลำปางเลย
มาลงสิทธิ์ก็ไม่มาลงนะครับแต่คะแนนมันก็ปรากฏอยู่นะฮะ

กับไอ้คนคุมหน่วยนะครับไอ้กำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรต่างเหล่านั้น
แต่บอกว่าผมส่งไปกรกตก็ไม่มีความหมายอะไรทั้งสิ้นนะครับ
เดี๋ยวผมจะไปสรุปสุดท้ายอีกทีสำหรับกรกตนะครับ
ต่อมาที่สมุทรประการนะครับ
สมุทรประการ ผู้สมัคร พลังประชารัฐหมายเลขสี่

ทั้งทั้งลำปางก็ดีตรงนี้ก็ดีหรือต่อไปจะเป็นนครศรีก็ดีนะ
คลิปมันบอกอยู่นะครับคลิปมันบอกอยู่
งั้นตรงนี้หมายเลขสี่นะครับ
ก็มีลักษณะเดียวกับที่ลำปางนะครับแจกเงินกันนะครับ
แต่บทบาทของผู้ที่แจกเงินมันเปลี่ยนไปนะครับ
จากกำนันผู้ใหญ่บ้านนะอสม.
ก็เปลี่ยนมาเป็น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ไม่ว่าจะเป็นองค์กร นะ บริหารงานส่วนจังหวัดอบจอบตเทศบาล
ก็เข้ามามีบทบาทแทนกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ใกล้ นะกรุงเทพ นะ มันจะแจกแพงหน่อยหัวละเจ็ดร้อยนะครับ
ผู้ที่รับเงินมาก็ชักไปร้อยหนึ่งผู้ที่นำเงินไปแจกก็ชักไปร้อยหนึ่ง
ถึงผู้มีสิทธิ์ ห้าร้อยบาทนะครับ

ว่าอย่างการเลือกตั้งใหญ่ครั้งที่ผ่านมานี้ก็

แปดอะ โอ้ยพวกนี้มันหิ้วมาเจมบอลเลย มาจากบ้านใหญ่เลย บ้านใหญ่พี่คงรู้มั้ง อ่า ของเขามาอยู่แล้ว เขาสั่งมาระดับสจเขาหมดอยู่แล้ว ใส่รถพิกัพมาเลย รู้รู้ แจกโดยส.
ก็เห็นบอกว่าเนี่ยส่งลงไลน์ส่งไลน์มาบอกเฮ้ยมีมีหอบไอ้ยกยกบัตรที่
บัตร ยกบัตรอีกนี้ เออมันก็ นี่แหละมันกลัวเกมนี้แหละ เพราะว่าคราวที่แล้ว เสมอกันเป๊ะเลย เจ็ดพันแพ้ทุกทุกหน่วยเลย
ไม่ว่า คะแนนจะขี่อยู่เจ็ดพันเจ็ดพันทุกที่ เลย กก ตเล่าให้ฟังซื้อกกตเลย โอ้ยพี่พี่ เอาไปหมดแล้ว กกตเล่าให้ฟัง
ครับก็เป็นการคลิปสนทนาการซื้อสิทธิ์ขายเสียงที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ อ่า
ฉายต่อฮะมีทั้งคลิป นะฮะมีทั้งชื่อรายชื่อหัวคะแนน นะฮะนี่ นะ
มีทั้งไลน์โต้ตอบการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับ มีทั้งเงินที่ผู้มีสิทธิ์นะครับ
รับมาสามคนคนละห้าร้อยบาทพันห้าร้อยบาทนะครับ นะ
ผมก็เหมือนกันฮะเดินหาเสียงทุกวันพบผู้สมัครพลังประชารัฐเนี่ย
เพียงสองครั้งเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ
ขออนุญาตนะฮะประชาธิปัตย์เบอร์สามพลังประชารัฐเบอร์สี่

พี่เห็นว่าตอนนี้มันมีเรื่องการจ่ายเงิน ซื้อ เสียงกัน แล้วอันนี้ต้อง ซัก ถามต้องคลุมหน้านะครับ
ไม่งั้น ก็ไม่ยอมพูด นะครับเกรงไม่ ไม่ปลอดภัยนะ คร น้องได้ข้อมูลได้ รับกับตัวเองว่ายังไงบ้างคะ เขา
เราตรวจสอบนะสัมภาษณ์มาได้สองคน

เขามาเดินถึงบ้านเลยเหรอคะ อืม
เขามีอีกคนก่อนที่มาถึง คนในบ้านเขาหากันเอง
แล้วไปส่งชื่อให้ใครอะคนที่มาจดชื่อคือใครอะ
คนแถวบ้าน แล้วเอาเงินมาให้ยัง ตอนนี้ได้รับเงินยัง เดี๋ยวต่อกันเลย ไม่ได้รับ
ได้สองเบอร์เลยเหรอ มีเบอร์อะไรบ้าง
แล้วแล้วในบ้านได้กันทุกคนเลยเหรอ

มาจดชื่อ เป็นอสมหรือเป็นหน่วยงานไหนยังไง

อย่างนี้คนนครศรีธรรมราชเสียชื่อครับ

ครับเข้าใจว่าไปขออนุญาต รองประธานไว้แล้วนะครับ

ทั้งหมดเนี่ยพาดพิงผู้ใดนะฮะ
ปิงพักการเมืองหรือพาดพิงผู้ใดเนี่ย

ขออนุญาตครับท่านประธานที่เคารพครับ

จังหวัดนครศรีธรรมราชเขตเลือกตั้งที่สาม ครับ
ท่านผู้อภิปรายครับตามข้อบังคับที่หกสิบเก้าครับ
การอภิปรายต้องอยู่ในประเด็นหรือเกี่ยวกับประเด็นที่กำลังปรึกษากันอยู่ครับ
และก็ เป็นการนำเอกสารหรือวัตถุใดๆมาในที่ประชุมนะครับ
ผมขอเรียนว่าผมเป็นผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐ หมายเลขสี่นะครับ
แล้วก็ที่เอาเอกเอาภาพเอา คลิปที่มาถ่ายเนี่ยนะครับ
บอกว่า หมายเลขสี่ไปที่ไหนนะครับไปแจก

ก็เป็นการใส่ความนะครับ
เอาเอกสารที่เป็นเท็จ เข้ามา อภิปรายนะครับ
ว่าเดี๋ยวเมื่ออภิปรายจบแล้ว
ท่านผู้ที่เกี่ยวข้องมีสิทธิ์ที่จะชี้แจงนะครับ
แล้วก็ให้คนอื่นไปจ่ายแทนสินะครับ
ตัวเองจะไปจ่ายทำไมใครใครก็รู้กันอยู่นะครับ

อ่าเมื่อฟังคลิปจบไปแล้วนะครับ
เขาก็ระบุไว้ชัดเจนเบอร์อะไรมั่งนะครับ
ต่อไปก็เป็น อ่า
มีภาพนะฮะภาพทิปที่ถ่ายมาให้และไลน์ที่เด็กส่งมาให้นะครับ
นอกจากนั้นก็มีผู้สมัครนะครับอดีตผู้สมัครพรรคอนาคตใหม่นะครับ
นะ เป็นอดีตนะครับ ก็ส่งรายการซื้อเสียงนะซ้ายมือนะฮะ
รายการซื้อเสียงโทษนะของเบอร์สามมาให้
มีแบงค์ห้าร้อย นะหกใบมีแบงค์ห้าร้อยสามใบ
หกใบรวมสามพันนะครับ ยังมีเด็กขวามือเนี่ยนะฮะ
ยังมีเด็กมาจ้างว่าผู้สมัครเบอร์สี่มาซื้อเสียงนะครับ นะ
มีตัวมีตนมีหมายเลขโทรศัพท์อยู่นะฮะ ผมเดินหาเสียงตลอดนะครับ
พบผู้สมัครประชาธิปัตย์นะฮะมาหาเสียงหลายครั้งด้วยกันนะฮะ
แต่ไม่เคยพบผู้สมัครนะคุณอาญาสิทธิ์นะฮะ
แม้แต่ครั้งเดียวเลยนะฮะผมเดินอยู่ตั้งสองเดือนนะฮะไม่เคยพบเลยนะครับ
งั้นที่นครศรีเนี่ยจำนวนเงินที่ซื้อเสียงก็เท่ากับสมุทรปราการนะครับ
แต่สุดท้ายก็ทุ่มกันหนัก หนึ่งพันถึงสามพันบาทนะครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายกองตรีอายสิทธิ์ศรีสุวรรณนะครับ
ครับผมครับ ตามที่ท่านผู้อภิปรายกำลังบอกว่าไม่ได้พบเนี่ยนะครับ
ท่านกำลังอภิปรายพูดความเท็จครับ ท่านผมมีหลักฐานนะครับ ครับ
เดี๋ยว ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมให้โอกาสท่านครับครับผม
ที่สถานีรถไฟชะอวดเจอไม่รู้กี่ครั้ง ท่านเที่ยว เวียน แต่นั้นแล้วไปเช่าครับ ให้โอกาส ครับให้โอกาสครับ
ให้โอกาสครับอยู่ข้างบ้านผมนี่ครับเพราะว่ามีการพาดพิงบุคคนอื่น
ก็จะให้โอกาสครับครับเชิญต่อฮะ ครับต้องเข้าใจให้ดีนะฮะ
ผมบอกไม่เห็นผมไม่ได้บอกว่าท่านไม่ได้หาเสียงนะครับ
ฟังภาษาไทยให้รู้เรื่อง ขึ้นต่อครับ ครับ ก็คงเป็นภาพที่ขึ้นนี้นะครับ
คงเป็นไปตามที่คนสวยของผมนะโพสต์ข้อความ ในการเลือกตั้งที่ชุมพรสงขลา
ประชาธิปัตย์ชนะเลือกตั้งเพราะซื้อเก่งกว่าอ่านะครับอันนี้พูดเลยไปนิดนึง
ชุมพรสงขลานะครับ ผลสวยนี่บอกว่าประชาธิปัตย์ชนะเลือกตั้งเพราะซื้อเก่งกว่า
เพราะฉะนั้นผมก็อนุมานได้ว่าที่นครและที่อื่นที่พรรคประชารัฐซื้อ
ก็ซื้อเก่งกว่าประชาธิปัตย์ถึงได้เป็นผู้แทนนะครับ ครับ
นั้นที่ลำปางก็ดีสมุทรปราการนครศรีนะฮะ ผมส่งคำร้องและพยานหลักฐานให้กกตทั้งหมด
ครบถ้วนนะครับ มีมากกว่านี้อีก
เพราะวันเวลามันผ่านแล้วมาแล้วนะครับ
บางทีพยานหลักฐานเด็กผมก็เก็บไม่ครบนะครับ
นี่ก็รวบรวมเท่าที่ได้มานำเสนอนะครับ
ก็พยานหลักฐานนี้ก็ส่งให้ครบถ้วน
ในส่วนของจังหวัดลำปางนะครับ
สรุปกกตก็วินิจฉัยว่าคลิปซื้อเสียงที่เปิดสักครู่นี่นะฮะ
มีมูลเรื่องเดียวเท่านั้นเองนะครับ

ก็เสนอให้สารดีกา ให้ใบเหลืองนะครับ
นอกจากนั้นยกหมดนะครับไม่มีพยานหลักฐาน
นี่คือการทำงานของกตนะครับ
คุณสุริพลที่เชียงใหม่ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ
พรรคเพื่อไทย ถวายเงินพระ สองพัน บาทได้ไปส้มครับ
ต้องเลือกตั้งใหม่ตัวเองลงไม่ได้
แต่กรณีคุณวัฒนาเนี่ยนะครับ
ที่ลำปางมีหลักฐานว่าจ่ายเงินจริงนะครับ

แต่คุณวัฒนาไม่ได้เป็นคนจ่าย
อย่างที่ผมบอกแล้วใครมันจะโง่ไปจ่ายนะฮะ

เพราะฉะนั้นเงินที่จ่ายในการซื้อเสียงทั้งหมดเนี่ยนะฮะ

ถ้าไม่ได้มาจากคุณว่าแล้วไปให้ใบเหลืองเขาได้ยังไง
นะฮะ หลักฐานอื่นประกอบที่ผมส่งให้กกต.
เนี่ยเยอะแยะกว่านี้นะไม่นำมารวมวินิจฉัยเลยว่า
นะผู้สมัครนะ ซื้อเสียงหรือเปล่านะครับ
ถ้าเป็นพักอื่น ผมเชื่อว่าคงได้ใบแดงไปแล้วนะครับ
กรณีนางเกียงมา ที่เปิดคลิปตั้งแต่ต้นที่ลำปางนะครับ
พอเราจับได้ปุ๊บส่งไปตำรวจปุ๊บตำรวจใช้เวลา
วันครับท่านประธานสอบสวนเสร็จส่งให้กรกต.
มาอยู่ในมือกรกต สอบสวนความจริงตำรวจสอบสวนเสร็จแล้ว
มาอยู่ในมือกรกตอีกหนึ่งปีเสร็จจึงวินิจฉัยนะครับ
วินิจฉัยเสร็จก็ไม่ประกาศ ยังเก็บไว้อีกสองเดือนถึงประกาศนะครับ
นี่คือการทำงานของกกตนะครับ สรุปนะครับ
เลือกตั้งที่ลำปางเนี่ย เลือกเสร็จใช้เวลาสามสิบเอ็ดวันประกาศผล
สมุทรประการ สี่สิบสาม วันประกาศผล นครศรีธรรมราช สาม วันประกาศผมนะครับ
ไม่ถึงหกสิบวันเลย นะฮะพรบการเลือกตั้งให้ใช้เวลาไม่เกิน
วันนะครับที่ประกาศผม ก็ในเมื่อมีหลักฐานร้องเรียนต่อกกตไปทั้งหมดนะครับ
มากกว่าที่ผมนำเสนอนี่อีกนะฮะ ทำไมกกตไม่รีบ สอบสวนให้เสร็จนะครับ
เอาห้าสิบเก้าวันก็ได้ถ้ายังไม่เสร็จค่อยประกาศนะครับ
นี่เอาเลยนะครับสามสิบเอ็ดวันสี่สามวัน นครศรีธรรมราชมาคู่ก็มีก็มี
ใช่ไหมฮะแค่สามวันประกาศเลยนะฮะ หมายความว่ากกตนะฮะ
เป็นไงฮะ นะ นะครับ การที่กกตประกาศอย่างนี้ใครได้ประโยชน์
เสียประโยชน์ท่านก็ไปคิดดูเองนะครับ
ครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะฮะ ในขณะนั้นกระทรวงมหาดไทยยังคุมการเลือกตั้งอยู่
เมื่อมีการเลือกตั้งนะครับทั่วไปทั่วไปนะครับ
ท่านรัฐมนตรีก็ส่งรองผู้จัดการสามคนไปดูแลการเลือกตั้งนะครับ
ผมเองเนี่ย ได้รับความผิดชอบดูแลภาคสอง
คือสีน้ำเงินสีแดงสีเขียวเนี่ยครับ
นะรวมทั้งสิ้นสามสิบเก้าจังหวัดครึ่งประเทศเลยนะฮะ
ผมไม่ทำงานครึ่งประเทศผมได้ตำรวจไปสิบคน
นอกนั้นให้ประสานเอาพื้นที่เอานะครับ
ก็ปรากฏว่าไปจับกุมได้ที่บุรีรัมย์นะครับเงินสดที่เตรียมไว้ซื้อเสียงสิบเอ็ดล้านบาทเศษ
นะครับ แต่เรียนตรงตรงครับท่าน
สมัยนั้นเขาฉลาดกว่า สมัยนี้เยอะแยะนะครับ ฉลาดยังไงครับ
เขาจะแจกผู้มีสิทธิ์คนละสามร้อยเลยเขาไม่อาจแจกให้สามร้อยไปเลย
เดี๋ยวเสียของนะฮะเขาจ่ายไม่หมดหรอกใช้วิธีแลกแบงค์ยี่สิบใหม่ใหม่มา
แล้วก็ปั๊มยาลงไปนะครับ เอาแบงค์ยี่สิบกับแบงค์ร้อยแม็กติดกัน
จัดเป็นชุดชุดชุดนะครับชุดละร้อยคนนะ
แล้วเวลาไปแจกก็ เอาไปแจกแค่ร้อยยี่สิบต่อคนเท่านั้นนะครับนะ
แล้วว่าถ้า เลือกได้เอาแบงค์ยี่สิบนะมาแลกเอาไปอีกสองร้อยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่บุรีรำเขาฉลาดนะครับนะ
เขาจะจ่ายสามร้อยก็เอาไปแค่ร้อยยี่สิบก่อนถ้าเลือกไม่ได้นะครับ
ก็เสียแค่ร้อยยี่สิบนะครับแต่ถ้าเลือกได้ก็เอาไปสามร้อยนะฮะ
แต่ที่ลำปางนครศรี นะฮะที่สมุทรปราการ โอ้ย
ยังแจกทั้งนั้นอะอย่างที่ผมบอกไว้ได้ไม่ได้
กูก็โปรยไปนะครับนะก็อย่างนั้นนะครับ ครับ
ผ่านมา เกือบสามสิบปีนะครับ นะแทนที่ฉลาดขึ้นก็โง่กว่าเดิมนะ
ถึงสามร้อยห้าร้อยพันบาทได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับ
ผมอยู่ในสภาเนี่ยรู้เห็นหมดนะครับ
ใครอย่าปฏิเสธเลยนะครับนะ
ที่ผมนำมาเสนอนี้ก็เปรียบเทียบให้เห็นว่า

การสืบสวนสอบสวนของกตมาเทียบตำรวจไม่ได้

ตอนนี้งบประมาณในการบริหารประเทศเกี่ยวกับบุคลากรเนี่ย
ก็มีเป็นจำนวนมากแต่เราก็สุรุยสุรายฟุ่มเฟือย
เรามีคนดีอยู่แล้วนะมีตำรวจมาตั้งแต่ดึกดับบันแล้ว
ในการสืบสวนสอบสวนจับกลุ่มเนี่ย
ไม่ใช้นะครับกลับไปตั้งหน่วยงานขึ้นมาใหม่
คดีที่ผมจับที่บุรีรัมย์สิบเอ็ดล้านนะครับ เรียกว่าเป็นตำนานนะฮะ
ตั้งกรกตมาทำงานเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ก็ยังไม่สามารถที่จะมาลบสถิติผมได้หรอกนะครับ
ท่านประธานครับ ถ้าจะให้ดี
นะฮะช่วยกรุณาบอกคุณประยุทธ์ให้ปรึกษา
คนโตของบุรีรำด้วยนะครับเขาทำกันยังไง
นะบางทีอาจจะเข้าเสียเงินน้อยแล้วเข้าเป้ามากกว่านี้ก็ได้นะครับ
พอถึงสิ้นปีของทุกปีนะฮะ รัฐบาลก็จะทำรายงาน หนาๆนะครับ
หน้าดูแล้วสวยเหลือเกินนะ
มาให้รัฐสภาดูปีละครั้งนะครับ
เป็นที่พึงพอใจของรัฐบาลแล้วอย่างนี้นะ
ครับ ท่านก็ช่วยกรุณาถามท่านประยุทธ์ให้หน่อย

ที่เป็นใหญ่มาทุกเนี้ยนะครับ

เอารัฐเอาเปรียบคนอื่นมาทั้งชีวิตยังไม่รู้จักพออีกหรือ
หลักฐานก็ชัดๆเห็นเห็นก็อยู่
โกงเองแล้วจะไปสอนคนอื่นให้ไม่ให้โกงได้ไงครับ
ปีนี้ลงมาถึงหนึ่งร้อยสิบแล้วนะครับ
ต่ำกว่ามาเลลาวเพื่อนบ้านเราสิ

แนวทางแก้ไขปัญหาเพื่อป้องกัน
นะครับ ห้าประการด้วยกัน
นะครับ ห้าประการที่ขึ้นมาจอภาพเนี่ยนะ

พรบการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่ง ยุบกกตจังหวัด

กตพอไว้จัดการเลือกตั้งทำไมผมต้องเสนอให้ยุบกกตจังหวัดนะครับ
ก็มันไม่มีคุณภาพไม่มีประสิทธิภาพอย่างที่ผมพูดเนี่ยนะฮะ
ผมไปนครศรี ประธานกรรมการเลือกตั้ง
ที่นครศรี แก่จะหกสิบแล้วครับ แต่น้อยกว่าผมนะ
ผมยังแก่กว่าแต่นั่นเดินจะไม่ไหวแล้วครับ
เป็นผู้หญิงมาขอถ่ายรูปกับผมแล้วจะไปตรวจจับกลุ่มการเลือกตั้ง
ให้การเลือกตั้งมันสุจริตได้ยังไงนะครับไม่มีทางนะครับ
การเลือกตั้งเขามีเลือกตั้งแต่ละครั้งเขามีผู้ตรวจการการเลือกตั้งไปนะฮะ
ตอนผมอยู่ลำปางเนี่ยนะเขามีผู้ตรวจการเลือกตั้งห้าคน
ห้าชุด ชุดหนึ่งก็มีหัวหน้าหนึ่งผู้ช่วยอีกสามหรือสี่นะครับ
มีเบี้ยเลี้ยง มีค่าใช้จ่าย มีค่ารถ มีค่าโรงแรมที่พัก
มีอะไรต่ออะไรต่างทั้งหมดสำหรับตรวจการเลือกตั้ง
ปรากฏว่าเลือกตั้งเสร็จ จับใครไม่ได้สักคน
ทั้ง กกตจังหวัดนะครับทั้งผู้ตรวจการเลือกตั้ง
นะมีคนร้องมาเรื่องทุจริตเลือกตั้งที่ลำปาง
เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ผมก็เป็นเรื่องของผมนี่
ในการวิธีการผมก็เชิญมานะครับ ท่านประธานครับ
ท่านรู้ไหมไอ้ผู้ตรวจการเลือกตั้งเขาตอบผมว่าไง
ตอบว่าท่านตรวจพบก็ตรวจพบแต่ผมไม่ตรวจไม่พบอะนะครับ
มันหน้าด้านด้านกันอย่างเงี้ยนะครับแล้วจะให้มันเสียเงิน
งบประมาณของประเทศชาติไปทำไมนะครับ ยุบเถอะนะครับ สอง
ปัจจุบันนี้นะครับใช้กำนันผู้ใหญ่บ้านอาจารย์มั่ง
นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยผมก็ขออนุญาตเสนอแนะ
ให้ไปใช้ครูอาจารย์นะครับทั้งหมดเลยนะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่เพื่อประจำหน่วย ครูอาจารย์ก็เป็นข้าราชการนะครับ
มีอนาคตนะมีบำเน็ตบำนานมีอะไรต่างเนี่ยนะ
ครับเพราะฉะนั้นเขาส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ยอมเสี่ยงนะฮะ
มากับเรื่องเร็วร้ายพวกนี้หน่อยผมว่าถ้าใช้ครูอาจารย์นะ
ประจำ หน่วยเลือกตั้งนะฮะ การเลือกตั้งมันก็จะสุจริตมากยิ่งขึ้น
สาม ใช้ตำรวจทหารนะเป็นเจ้าหน้าที่ในการสืบสวนจับกลุ่ม นะ
ตอนนี้ใช้ใครใช้ผู้ตรวจการเลือกตั้ง ไปตรวจ
แล้วเขาก็บอกไม่เห็นไม่พบนะครับแต่ถ้าใช้ตำรวจทหารเนี่ย
ทหารยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ตำรวจเนี่ยรู้วิธีในการสืบสวน
ก็เลือกตั้งไปดินะครับ ก็ตำรวจทหารเนี่ยที่จัดไปเนี่ยนะครับ
ก็ให้ดูแล การเลือกตั้งอะไรต่างไม่ให้มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันนะครับ
ไม่ใช่ปล่อยให้กำนันผู้ใหญ่บ้านไปดูแลมันก็จะทุจริตกันอย่างทุกวันนี้นะครับ
สี่ สลับตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับอสมนะ ให้ปฏิบัติหน้าที่ที่อื่นชั่วคราว
นะครับ คือถ้าอยู่ในพื้นที่ก็ยังมีอิทธิพลในพื้นที่อยู่นะครับ นะ
แต่ถ้าถึงเวลาเลือกตั้งก็สลับกันแล้วไม่ต้องไปไกล ลำปางก็ไม่อยู่ลำพูนก็ได้นะครับ
อย่างนี้ใกล้ๆนะครับไม่ต้องถึงเอาไปใต้นะครับ
มันจะได้ไม่มีอิทธิพลในพื้นที่ไม่สามารถไปบังคับนะ
ลูกบงลูกบ้านนะให้ซื้อเสียงต่างๆได้
ข้อห้านะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่เป็นพนักงานสอบสวนนะครับ
นะครับ ตอนนี้กกตเป็นพนักงานสอบสวนตำรวจสอบเสร็จ
ต้องส่งให้กกตอย่างที่บอกไว้ตำรวจเจ็ดวันกกตหนึ่งปี นะครับ
มันเทียบกันได้ที่ไหนนะครับก็ให้ตำรวจเขาสิยุบกกตไปนะครับ
นะ ใช้ตำรวจก็ได้เสียแต่งบประมาณเบี้ยเลี้ยงค่าใช้จ่ายเท่านั้นเองนะฮะ
ที่บุรีรัมย์เป็นไงสิบเอ็ดล้านติดคุก นะฮะ
ที่ลำปางนครศรี สมุทรปราการที่ผมนำเสนอท่านประธานเนี่ย
ไม่มีใครผิดสักคนนะครับ นะฉะนั้นก็ขออนุญาตสรุปนะครับ
สรุปนะฮะ ท่านนายกท่านก็เข้ามายังไงท่านท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับ
นะทำงานมาปีนี้ก็ปีที่สิบแปดแล้ว นะ ร่างกายมันก็หมดสภาพแล้วล่ะครับ
เห็นที่พูดพูดเนี่ยความจริงหมดสภาพแล้วนะครับ นะเดินจะ
หัวทิ่มล้มกระมัมอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วนะครับ อายเขานะครับ
จิตใจก็หวั่นไหวดูสิครับ จิตใจหวั่นไหวเขาเขียนไว้ไง
ก็ถูกไล่เพ้อหน้าตาผมเหมือนคนนอนไม่หลับนะพูดมากเนี่ย
หวั่นไหว ความรู้ก็ไม่มีนะครับ สมัยเป็นผู้ครับ
กองร้อยผู้กองพันผู้การกรม เวลาผักชีแพงนะครับ
ไก่แพงหมูแพงเฮ้ยทหารปลูก มันก็ได้แก้ไขปัญหาได้
แสดงว่าองค์ความรู้ไม่เพิ่มขึ้นเลยนะครับ
เป็นนายกมนตรีก็มีความรู้ความคิดเหมือน
พูดว่ากองร้อยกองพันอะไรต่างแค่นั้นเองนะครับ
นะ ความดีก็ไม่ปรากฏ
นะในภาพเขาบอกว่า
ถ้าบอกไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเจ็ดปีเนี่ยผมก็น้อยใจเหมือนกันนะ
นี่ผมไม่ได้ทำเองนะในภาพเขาทำมาหมดนะฮะนะ
ความดีไม่ปรากฏ ประเทศชาติก็ถดถอย
เป็นไงฮะเศรษฐกิจมันตกต่ำลงมาทุกปี
ปีหกห้านี้ก็แย่ตามคาดนะครับ
ตัวเลขไว้ให้ทางเพื่อไทยพูดกันแล้วกันนะครับ
ประเทศชาติประชาชนยากจนนะครับ
แต่ก่อนก็ ทำบัตรเบิดอะไรต่างไปแจกคนจนอะไรต่าง
ปีนี้บอกจะทำบัตรเพิ่มขึ้น

ภูมิใจนะครับที่มีคนจนมากขึ้น

มีคนจนสิบห้าล้านคนผมต้องลดลงให้ได้ทุกปี
นี่มันกลับเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี
ถ้าอยู่ต่อไปผมคิดว่าปีหน้านะนะ

หรือต่อไปอาจจะเป็นสิบห้าล้านก็ได้คนจนนะครับ
ถึงแม้จะไม่ใช่หัวหน้าพักนะครับ

พอพักนี้เสนอให้คุณเป็น
พรรคก็จะแตกยับเยินขนาดนี้จนกระทั่ง
เสียงจะไม่พอในสภานะครับ
ต้องหาซื้อเสียงฝ่ายค้านไปเป็นพวก

พรรคเสรีรวมไทยไปอยู่ด้วยได้ไหม โทษผมให้ส้นตีนไปเลยนะครับท่าน
มาติดต่อผมได้ไง นะครับเนี่ยแหละหาวิธีทางเพื่อที่จะอยู่ต่อไปให้ได้
ท่านเสรีพิสุทธิ์นะฮะก็มาส้นตีนนะไม่ควรนะครับ
ครับครับถอนครับ ครับ ยุบสภานะครับ
ถ้ายุบสภา โอกาสจะกลับมาอีกไหม ผมว่าคงไม่มีนะครับ นะ
นะจึงคิดหนักนะครับ แล้วลาออกอะ ถ้าลาออกก็เป็นสัญลักษณ์
ของความพ่ายแพ้นะครับถึงขนาดเปิดเพลงในคณะรัฐมนตรี
ถอยดีกว่านะครับ อ้อมสื่อลิสานะครับ นะ
ถึงบอกเฮ้ยเปลี่ยนดีกว่านะเป็น ถอยดีกว่านะครับ นะ
นะครับ ครับถ้าคุณประยุทธ์ทำไม่ได้นะครับ

มีป่ะฮะ

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครศรีธรรมราชเขตเลือกตั้งที่สาม
ตามที่ได้มีการเลือกตั้งซ่อม เมื่อวันที่เจ็ดมีนานะครับ
ท่านผู้อภิปรายได้บอกว่าไม่เคยเห็นผมเลยนะครับ
ท่านประธานครับ ผมไปอ่านหนังสือพิมพ์นะครับ มติชน
เมื่อวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับ ที่ชะอวดนะครับ
ผู้สมัครแล้วก็ ผู้สนับสนุนนะครับได้ไปเจอไปพบกันที่นั่นเลยนะฮะ
แล้วก็เจอกันหลายครั้งอันนั้นก็เห็นได้ว่าท่านบอกว่าไม่เคยเห็นผม
แสดงว่าตาสายตาท่านอาจจะไม่ดีนะครับแล้วก็เรื่องท่านเห็นว่ามีคนไปพูดจา
เอาเทปเอาคลิปอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเป็นการใช้มโนมากกว่านะครับ
ผมก็ขออนุญาตกลับเรียนท่านประธานเพื่อโปรดทราบ
เพื่อเป็นการให้พี่น้องจะได้ไม่เข้าใจผิดนะครับ

ครับท่านท่านมีสิทธิ์ชี้แจงครับ
ขอเรียนว่า จะไม่คุมเรื่องเวลานะครับเพราะว่าเวลานั้นได้ตกลงกันไปแล้ว
แต่ว่า เนื่องจากเราอภิปรายวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับ
ผมเชื่อว่าเพื่อนๆสมาชิกเข้าใจถึง ประเด็นที่เราอภิปรายกันอยู่เป็นอย่างดีนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ขอได้ ยึด แนว ของยติอันนี้เอาไว้นะครับ